ก่อนที่จะเจอกับอีรักษ์ในค่ำคืนนี้ก็มีหลายเรื่องราวให้ได้พูดถึงสำหรับเกมฟุตบอลทีมชาติไทยนะครับ
ครับพอแพ้แล้วไม่มีคะแนนเลยสามเกมเนี่ยก็มีกระแสบอกว่าอยากให้ปลดโค้ชนะครับ
เปลี่ยนแปลงบ้างนะครับการเปลี่ยนตัวมีปัญหาบ้างใช้แต่ตัวเดิม
ซึ่งจริงแล้วเนี่ยบางข้อความเป็นสิ่งที่ดีเพื่อการเปลี่ยนแปลงบางข้อความนั้นอาจจะไม่ได้สร้างสรรค์นะครับ
ดังนั้นโดยรวมเนี่ยมันก็เกิดสองกระแสทั้งบวกและก็ลบซึ่งมันเป็นสิ่งที่ดีนะครับในการสร้างกระแสเพื่อให้เกิดความสนใจทีมชาติในยุคนี้ขึ้นมา
ซึ่งเมื่อวานนี้ก็มีโอกาสดีสำหรับตัวผมเองได้ไปพูดคุยกับโคชเตี้ยสะสมพบประเสริฐ
ซึ่งก็ได้ให้ทัศนะอย่างน่าสนใจเลยทีเดียวเกี่ยวกับเรื่องราวของทีมฟุตบอลทีมชาติไทยเกี่ยวกับฟอร์มโดยรวม
รวมไปถึงทัศนะของเกมในค่ำคืนนี้ที่ไทยจะเจอกับอีรักษ์
และคำถามสำคัญก็คือโคชเตี้ยมองอย่างไรกับฟุตบอลไทยที่ว่าอาจจะได้ไปฟุตบอลโลก

เรามีตัวเลือกที่น้อยผมไม่แน่ใจว่าตัวเลือกน้อยหรือว่าซิโก้ไม่ไม่อยากเลือก
ประเด็นนี้ก่อนเพราะว่า ในช่วง สามสี่ ปีที่ผ่านมาเนี่ยเราเก็บเกี่ยวกับเด็กชุดนี้ ในในย่านอาเซียนเนี่ย
ผมจะบอกชุดนี้ยังไงเล่นอีก สามสี่ ปีอาเซียนก็ยังกินอยู่
เดี๋ยวนี้เทคโนโลยีในเรื่องของ การวิเคราะห์เกม
มันบอกแล้วว่าเจจะทำงานกับใครได้มากที่สุด
เขาล็อกเจปุ๊บทีมชาติไทยก็จบ
ผมถามสมาคมก่อนว่าทุกวันนี้คุณคุณมองกลับ
ไม่ว่าชุดไหนก็แล้วแต่นะสมาคมชุดไหนก็แล้วแต่
เคยคิดสร้างเซ็นเตอร์แบ็คคนไทยที่เก่งไหม?
ตอนนี้เซนเตอร์แบ็คคนไทยไม่มีนะ
กรวิทย์เคยเล่นแบ็คซ้ายแต่ถูกหุบไปเล่นเซ็นเตอร์แบ็ค
ธนบูลเคยเล่นมิดฟิลตัวรับแต่ถูกถีบไปเล่นเซ็นเตอร์แบ็ค
แล้วก็บุคลากรที่เราสร้างเนี่ยมันสร้างมันสร้างผลิตไม่ทัน
แล้วผมเชื่อว่าเกมเกมที่จะเจอกับอีรักเนี่ย ซิโก้เป็น

ซิโก้จะต้องให้ ศรีโรจน์เล่นจะต้องให้ธนาเล่น ซึ่ง
ซึ่งมาถึงตรงนี้แล้วเนี่ยผมว่าเขาไม่มีทางเลือก
เพราะตอนนี้ให้กำลังใจซิโก้ว่าอาจจะต้องเปลี่ยนวิธีการเล่น
อาจจะต้องเปลี่ยนเทคนิคเป็น สี่สอง ไหม

ผมผมมองว่าถ้าปีโป้คู่กับศรีสินไม่น่าเกลียดนะ
ใหญ่คลองบอลได้อย่างน้อยก็มี
มีเขาเรียกอะไรมีเสียงฮือฮา

คือคนไทยอาจจะเกลียดผมก็ได้แต่ว่าผมก็พูดความจริง
เพราะฉะนั้นให้กำลังใจดีกว่าว่า
เอาล่ะฟุตบอลโลกครั้งนี้เรายังไม่จบนะ
แต่ก็พยายามทำให้ดีที่สุด